พูดถึงเรื่องของงูแล้วเนี่ยนะคะไปดูงูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
แต่งูตัวนี้เห็นแล้วต้องร้องว่าโอ้มันใหญ่มาก
เห็นแค่หัวยังไม่เท่าไหร่ เห็นแค่หัวใจเย็นก่อน ไหน
เดี๋ยวเจอตัวเข้าไปคุณจะร้องคุณจะร้อง เออ
คือแค่หัวมันเรายังตกใจเลยอะแล้วถ้าตัวมันออกมาใหญ่เนี่ย
เริ่มยังเริ่มเห็นยัง นี่ ค่ะ งูตัวนี้มันกำลังเลื้อยพัน กำแพงข้าง ห้อง อุ้ย คอแบบ ใหญ่มาก อุ้ ย
เห็นหรือยัง พันสองรอบใหญ่กว่าแขนดิฉันน่ะบอกตรง
กำลังเลื้อยเลยพันกำแพงข้างห้องเช่าเลขที่สิบแปด
หมู่หนึ่งตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี ครับ
น้องปียะในคำสาอายุยี่สิบสองปี
ผู้เช่าห้องน้องเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังนั่งเล่นเลย

แล้วจู่ก็เจองูเหลือม

เลื้อยมาแบบนี้โอ้โหน้องบอกตกใจมาก
ตกใจแบบทำอะไรไม่ถูกเลย
คาดว่าน่าจะเลื้อยบุกมากินแมวกินหมาแถวนั้นแหละ

บอกแมวของผู้เช่าห้องอีกรายหนึ่งหายไป

ตั้งสติได้ปั๊บแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยทันที
แต่น้องบอกเลยนะกว่าเจ้าหน้าที่จะจับได้อะค่ะ
ก็ต้องเอาใจช่วยพี่เจ้าหน้าที่เหมือนกัน
เพราะงูเหลือมมันตัวใหญ่
จากตัวมันใหญ่แล้วมันดุร้ายมาก
คือมันขัดขืนมันต่อสู้ตลอดเวลา
แล้วคุณดูท่ามันเลื้อยเข้ามาขนาดนี้
ตาต่อตาฟันต่อฟันละงานนี้ เอาได้ไหมจับได้ยัง เจ้าหน้าที่ก็ เออ

สู้เลยดูสิเอา เนี่ยเจ้าหน้าที่หนีออกไปแล้วอะค่ะ อ่าสุดท้ายค่ะ กว่าจะ จับกันได้นะใช้เวลาต่อสู้กันเนี่ยออกมานอกห้องแล้ว ออกมาข้างนอกยังจับไม่ได้อีกใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หมดแรงแล้วคนน่ะ แรงมันเยอะจริงๆนะ งูตัวมันใหญ่มากอะค่ะทุลักทุเลพอสมควรเลยนะคะ จบไหมจบ เออ ใช่
คือใช้เวลากันนานกว่าครึ่งชั่วโมงได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ยังไม่หมดเท่านั้นจับได้เสร็จกว่าจะนำมันลงไปในกระสอบอะ
ก็ทุลักทุเลเหมือนกันเพราะว่าตัวมันใหญ่
แล้วเนี่ยค่ะเอาชายชะกันเนี่ยมาอุ้มมันวัดความยาวกันแบบเนี้ย
เมตรคุณค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวใหญ่กว่าแขนพี่กู้ภัยเขาอีก
ใครเจอแบบนี้บอกเลยนะน้องเขาสติดีมากตั้งสติแบบน้องคือวิ่งหนีไปก่อน
แล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งพี่กู้ภัยนะฮะโทรหาสายด่วนเลยค่ะ
พี่เขาเนี่ยก็จะมีวิธีการจับที่ปลอดภัยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในที่ที่มันควรจะอยู่

เหลือมห้าเมตรนี่มันเป็นลูกครึ่งแล้วนะ
อนาคอนด้าเออเหลือมอนาคอนด้า
โอ้โห เยอะ ด้วยนะระวังกันด้วยนะคะ ใหญ่ จริงๆเจอ
งัวตกอกตกใจหัวใจแทบวงแทบวายอันนี้เรื่องจริง